เอาพอพูดถึงเรื่องโควิดสิบเก้านะคะก็ต้องดูตัวเลขของวันนี้กันหน่อยนะคะ
เยอะมากค่ะ หกพันสองร้อยสามสิบ ราย เป็นการติดเชื้อทั่วประเทศนะคะ
รายติดเชื้อในเรือนจำค่ะ สองร้อยเก้าสิบสี่ ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาเนี่ยนะคะประมาณหนึ่งปี
ราย ผู้เสียชีวิตวันนี้ สี่สิบเอ็ด ศพ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมนะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ศพค่ะ
ขณะเดียวกันรักษาหายแล้วเพิ่มเติมวันนี้นะคะมี สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
ถ้าเปรียบเทียบนะคนที่หายแล้วกับจำนวนผู้ป่วยของวันนี้ครึ่งต่อครึ่งเลยอะค่ะ
นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กนะคะระบุว่า สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย
เริ่มพบในคนงานก่อสร้าง ระบาดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ
ประมาณหนึ่งจุดสี่เท่าซึ่งจากการที่สายพันธุเดลต้าติดได้ง่ายมาก
ก็จะมีการระบาดเพิ่มขึ้นตอนนี้ในกรุงเทพนะคะ
จากการศึกษาวิจัยของศูนย์กว่าเจ็ดร้อยตัวอย่างในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพบว่า
อัตราส่วนในการพบสายพันธุเดลต้าสูงขึ้นเร็วมาก
จำนวนร้อยละเจ็ดสิบของผู้ป่วยในกรุงเทพเอาในกรุงเทพก่อนนะคะเฉพาะในกรุงเทพ
ร้อยละเจ็ดสิบเป็นสายพันธุเดลต้าค่ะ
ด้วยเหตุที่สายพันธุเดลต้าติดต่อได้ง่ายมากดังนั้นในบางครั้งจะไม่รู้เลย
พบผู้ไปเจอคนติดเชื้อมาไหมไปสถานที่เสี่ยงมาไหม
หลายคนไม่ทราบนะคะว่าไปติดเชื้อมาจากไหนอืม
คือใช้คำว่ามันลอยมาตามลมได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ
และการระบาดมันจะเพิ่มขึ้น
การดูแลป้องกันลดการระบาดจึงเป็นหน้าที่ของทุกคน
ในการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดมีระเบียบวินัยใส่หน้ากากอนามัย
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กำหนดระยะห่างลดจำนวนการรวมตัว
และต้องตระหนักเสมอว่าโอกาสติดเชื้อเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ถ้าไม่จำเป็นอยู่บ้านจะดีที่สุด
แต่ตอนนี้ห้างยังเปิดอยู่นะคะหลายพื้นที่ยังเปิดอยู่

หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นไปก่อนแล้วกันนะคะ